มันเกิดอะไรขึ้นนะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่มันไม่ได้หมายถึงพรรคนะแต่หมายถึงว่าความเห็นในการลงมติ
จริงมีมติงดออกเสียง มีทั้งเห็นชอบแล้วท่านนี้ไม่เห็นชอบ
ไม่ได้งดออกเสียงด้วยนะครับ
การโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้พรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า เสียงมีมติก่อนนะครับ
ก่อนจะโหวตว่างดออกเสียงกันนะแต่พอถึงเวลาครับถึงเวลาโหวต
มีคนไม่ไม่มาแสดงตัวไม่มาประชุมหนึ่งคนนะครับอันนี้ไม่เห็นชอบนะฮะ
แล้วสองคนก็คือสองอดีตหัวหน้าพัก นะครับ

งดออกเสียงตามมติพักมีแค่เก้าคนเท่านั้น
ขออภัยหกคนเท่านั้นหกเสียงเท่านั้นก็คือจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
ร่มธรรมขำนุรักษ์ สุนัชชา โลสถาพรพิพิธ ประมวลพง พงถาวราเดชขออภัย
สมยศพลายด้วงแล้วก็สรรเพชรบุญญามณีครับ
ส่วนที่เหลือ สิบหก คนโหวตเห็นชอบครับ เห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสิน
เป็นนายกรัฐมนตรีครับคุณผู้ชมครับ นะฮะโดยแบ่งนะครับคนเห็นชอบ
ตั้งแต่ขานชื่อเลยก็คือพลตำรวจพลตำรวจตรีสุรินปาลาเร่นะครับคนนี้สสสงขลา
นางอวยพรศรีชาวลิตสสนครศรีธรรมราช
แล้วก็กลุ่มสิบสี่คนคนนี้โหวตเห็นพวกนี้กลุ่มนี้เห็นชอบภายหลัง นะครับ อืม
มีใครอะเดชอิดขาวทองสสสงขลาคุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นชื่อนี้ไหมช่วงก่อนหน้านี้ที่เขา ไปต่างประเทศใช่
กันคุณคุณชื่อนี้ไหม อ่านะครับนายชัยชนะเดชเดโชนายพิทักษ์เดชเดชเดโชนะครับสสนครศรีธรรมราชนายชาตรีล่าพรหมสสสกลนครนายวุฒิพงษ์นามบุตรสสอุบลราชธานีนะครับหรือแม้แต่นายจัก อ่าคุณเดชอิศ
ของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นที่น่าสนใจว่า
การโหวตเห็นชอบสิบหกเสียงของสสประชาธิปัตย์เนี่ยนะ
มันสอดคล้องกับก่อนหน้านี้กรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรอง
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเคยออกมาเล่าบอกว่า
หากสอสอพักใดจะเข้าร่วมรัฐบาลเพิ่ม
ให้แสดงจุดยืนในการโหวตนายกรัฐมนตรีครับ
ก็สอดคล้องกันอีกสอดคล้องกับคุณหมอชนนั่น
ศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยอีกที่อภิปรายในสภาว่า
อาจมีพักร่วมรัฐบาลมากกว่า สิบเอ็ด พรรค
ก็คือมีพักที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตามมา
ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าพักประชาธิปัตย์จะโหวตเห็นชอบ
ถึงยี่สิบเอ็ดคนนะ นะแต่ว่าโหวตเนี่ยสิบหกคน อ๋อเหรอ
เพิ่งจะสรุปกันวินาทีสุดท้ายเนี่ย
วินาทีสุดท้ายก่อนปิดโหวตนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือความเคลื่อนไหวในสภาที่เราไม่เคยเห็น
คุณผู้ชมครับถ้าย้อนไป

ถ้าย้อนไปงูเห่านี่ปีสี่ศูนย์ครับ ค่ะ
ปี สี่สิบ เนี่ยผมเรียนจบฟองสบู่แตก พลเอกชวลิตเนี่ยนะครับครับ
มีปัญหาจากเรื่องของการ ลอยตัวค่าเงินบาท
แล้วก็มีสอสอจาก ประชากรไทย ประชากรไทยมาร่วมครับ
หลังจากนั้นก็มีปีที่โหวต
ปีที่โหวตคุณอภิษฎเป็นนายก
มีสสกลุ่มเนวิน มาทำให้คุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายก ครับ
ก่อนหน้านั้นประชาธิปัตย์เคยมีงูเห่ามาแบบนี้
แต่วันนี้งูเห่ากลายเป็นประชาธิปัตย์ที่ไปยกมือนะครับ
ให้เพื่อไทยเศรษฐาทวีสินเป็นนายก
ผมเล่าผมเล่าคร่าวๆใครอยากใครอยากรู้ประวัติงูเห่าไปเสิร์ชผมว่ามี
โอ้โหนี่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมและการเมืองไทยก็ไม่เหมือนเดิมจริง ฮะ สี่ร้อยแปดสิบสอง
ลองมาเปรียบเทียบกันหน่อยไหมว่าตอนพลเอกประยุทธ์เป็นยังไง

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูเทียบกันนี่ทำให้ดูจำได้ไหมตอนห้ามิถุนาหกสอง ที่โหวต ครับ
แล้วก็พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกเนี่ยนะคะห้าร้อยเสียงเนี่ยคือเห็นชอบอันนี้คือคะแนนรวมนะใน
เนี่ยแบ่งเป็นสสสองร้อยห้าสิบเอ็ดสวสองร้อยสี่สิบเก้าอันนี้ของพลเอกประยุทธ์
ส่วนขวามือค่ะ คุณพิธาเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็รวมแล้วได้ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงเห็นชอบนะ
ก็แบ่งเป็นสสโหวตให้ สามร้อยสิบเอ็ด แล้วก็สวอีก สิบสาม เสียง ส่วนคุณเศรษฐาค่ะ
ที่ได้ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงเนี่ยก็มีสสโหวตให้ สามร้อยสามสิบ สวอีก หนึ่งร้อยห้า
คือถ้าเกิดว่าดูจากคะแนนโหวตเนี่ยเสียงจากสวถือว่าเป็น เสียงสำคัญ
เป็นด่านอรหันต์ที่ทำให้คุณพิธาชวด ตำแหน่งนายกนะ อืม
ทีนี้ลองมาเช็คดูตอนนี้ก็จะเห็นภาพแล้วนะคะว่า
ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้านเป็นยังไง ดูฝ่ายรัฐบาลฝั่งเพื่อไทยจัดตั้ง สิบเอ็ด พรรค
รวมสองพรรคลุงก็คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
อันนี้ขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านก็อะมีประชาธิปัตย์
ก้าวไกลกับก้าวไกลประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทยพรรคเป็นธรรมของคุณกนวี
ประชาธิปไตยใหม่พรรคใหม่แล้วก็พรรคครูไทยเพื่อประชาชนนะคะ
อันนี้เราแบ่งซีกให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ ครับ มาดูท่าทีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ อืม
ประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยก็มีการแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาทวีสิน
ตอนที่นักข่าวไปรอสัมภาษณ์คุณธนาธรแล้วคุณธนาธรยอมรับว่าเสียดายนะ
ที่ก้าวไกลไม่ได้ไม่ได้บริหารประเทศ แต่ไม่เป็นไรเมื่อพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาล ครับ
แต่สสของพรรคก้าวไกลก็จะตั้งใจทำงานฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วยนะครับก็ฝาก ประเทศไทยฝาก ให้พรรคเพื่อไทยให้คุณเศรษฐานะครับผลักดันให้ประเทศไทย กลับมาเป็นประชา
แล้วก็ฝากดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เสียดายนะครับผมเสียดาย
ผมเชื่อว่า ประเทศไทยที่บริหารโดยรัฐบาลของก้าวไกล
จะเป็นประเทศไทยที่มีอนาคตที่สดใส
จะทำงานให้เต็มที่ในฐานะฝ่ายค้าน
ผมเชื่อว่า สี่ปีข้างหน้าพวกเขาจะทำงานได้ดีกว่าสี่ปีที่ผ่านมาเสียอีก
ฟังคุณธนาธรไปแล้วดูความเคลื่อนไหวของคุณพิธาหน่อยไหม
คุณพิธาเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กยาวเหมือนกันนะคะ
เอาสรุปสรุปละกันที่ไฮไลท์แดงนี่แหละค่ะ

เคาะประตูบ้านทุกบ้านคุยกับทุกคน
เดินทางไปทั่วประเทศได้รับความไว้วางใจจากประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง
เป็นพรรคที่มีจำนวนสสเป็นอันดับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร
แต่ก้าวไกลก็ไม่มีใครนอกจากประชาชน
ตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาทุกองคาพยพทางการเมืองเนี่ยพร้อมใจปิดสวิตช์ก้าวไกล
ได้รัฐบาลผสมพันธ์ข้ามคั่ว
เมื่อติดกระดุมเม็ดแรกผิด ก็ไม่มีวันที่รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วนี้จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้
นี่ค่ะคือส่วนหนึ่งที่คุณพิธาโพสต์แล้วก็โพสต์ภาพ
ตอนที่คุณพิธาลงพื้นที่ท่ามกลางโอ้โห ดูมีกองเชียร์มีกลุ่มผู้สนับสนุนมาให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าการเดินทางของเราผมจะไม่มีวันลืมขอบคุณมากครับ
ลงท้ายว่าพิธานะคะ ส่วนทางฝั่งก้าวไกลเองฝ่ายค้านเชิงรุกคุณผู้ชม อืม ครับ
นี่เขาเชิญชวนเลย ส้มทั้งแผ่นดินที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกพรรคดอม
คือชวนเป็นแนวร่วมฝ่ายค้านให้สมัครสมาชิกพักตลอดชีพ บอกว่าไงรู้ไหมครับ
ถ้าเกิดท่านเชื่อในวิถีแบบก้าวไกล เชื่อในพลังของประชาชน เชิญมาร่วมแสดงออกด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของก้าวไกล
เดินด้วยกันสร้างพรรคด้วยกันทำการเมืองแบบที่เราอยากเห็นสร้างประเทศไทยที่เราอยากเห็นด้วยกันโดยเข้าไปสมัครได้เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหา